ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูโจรแสบที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงคลากันหน่อยนะคะ
ทำทีเข้าไปเลือกซื้อของในร้านขายของชำ

เอาหม้อมูลค่าสักประมาณ สองร้อยสามร้อย บาทออกมา
แล้วเอามีดนับสิบด้ามยัดลงไปค่ะ
คุณผู้ชมมูลค่ามีดเนี่ยนะสองพันกว่าบาท
คือมูลค่าที่แท้จริงที่เขาต้องจ่ายจริงมันสองพันกว่าบาท
แต่พยายามยัดไส้แบบนี้ก็เลยทำให้มูลค่าที่ต้องจ่ายเนี่ย
มันเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบแปดบาทมันถูกลงไง
ก็คือจ่ายมีดในราคาหม้อว่างั้นเถอะ
ดูสิหัวหมอมาก
คุณผู้ชมเจ้าของร้านเขานำคลิปนี้เนี่ยนะ
มารีวิวรีวิววิธีกลงของโจรแสบรายนี้
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
คนที่กำลังรีวิวเนี่ยนะที่เสื้อเขียวเนี่ยเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเกาะหมีเซ็นเตอร์ชื่อว่านายมนตรีคำเนิน
ซึ่งร้านเนี้ยตั้งอยู่ที่หน้าตลาดนัดเกาะหมีอำเภอคอหงเอ่อ
ตะบนคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาพี่แกบอกว่า
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายเนี่ยเสื้อส้มคุณผู้ชมค่ะ
อายุสักประมาณสี่สิบปีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่บริเวณหน้าร้าน
แล้วก็ทำทีลงมาซื้อของก็เลือกไปเยอะค่ะมีอะไรบ้าง
มีทั้งหม้อตะกร้าเครื่องคิดเลขจานแล้วเขาเอากล่องมาวางซ้อนทับกัน
ให้มันดูแบบรกรุงรังหน่อยนะแล้วก็ทำท่าเหมือนรีบอะค่ะ
ชำระเงินรวมทั้งสิ้นเจ้าของร้านคิดเงินคือสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
พ่อค้าพยายามถามว่าใส่ถุงไม้ก็ปฏิเสธทีนี้
บอกว่าเดี๋ยวตรวจดูของก่อนไหมหม้อข้างในเนี่ยอาจจะมีบุบนะแกะกล่องมาดูหม้อก่อนไหมก็ไม่ไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยพ่อค้าก็เลยเอกใจค่ะ
มันผิดปกติเออก็เลยตัดสินใจไปตรวจสอบกล่องใส่หม้อใบล่างสุด มันหนัก
ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่หม้อมันคือมีด คือคือจับดูน้ำหนักมันแตกต่างกันไง
เออเนี่ยเห็นไหมมีแต่มีดเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ
เออแต่ต้องยอมรับนะต้องชมเจ้าของร้าน
ไวพริบดีมากสุดท้ายโจรทำไงยกมือ ไหว้หนึ่ง ครั้งยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วเอาเงินวางให้สี่ร้อยสำนึกผิดนิดนึง
แล้วอันตฐานออกไปจากร้านแบบนี้
วิ่งเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยนะคะ
โอ้โหสุดท้ายเจ้าของร้านก็ยังใจดีต่อเนื่องค่ะ
ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
แต่เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เท่านั้นเองค่ะ อืม
เรื่องราวเป็นเรื่องหม้อซ่อนมีด นะครับ